มีการปรับอัตราภาษีแบบใหม่
และเพิ่มวงเงินในการที่จะนำไปหักลดหย่อน

เป็นข่าวดีสำหรับประชาชนโดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนนะครับคุณผู้ชม
วันนี้นายอภิษักตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบการปรับ
ช่วงของเงินได้จาก ห้า ช่วงเป็น เจ็ด ช่วง เพื่อช่วยเหลือคนชั้นกลางที่เป็นมนุษย์เงินเดือน ลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน พร้อมกับขยับวงเงินสูงสุดของการเสียภาษีนะครับ โดยผู้ที่เสียภาษีอัตราภาษีสูงสุด
ร้อยละสามสิบห้าคือผู้มีรายได้ตั้งแต่ห้าล้านบาทขึ้นไป
จากเดิมต้องมีรายได้เกินกว่า สี่ ล้านบาทขึ้นไป
ส่วนผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ สอง ล้านถึง ห้า ล้านบาท จะเสียภาษีร้อยละ สามสิบ
จากเดิมผู้ที่เสียภาษีอัตรานี้ต้องมีฐานรายได้ระหว่าง สอง ล้านถึง สี่ ล้านบาท
ส่วนผู้ที่มีรายได้ต่ำลงมานะครับยังคงเสียภาษีอัตราเท่าเดิม
การปรับปรุงวิธีนี้จะทำให้คนที่มีรายได้สูงนั้นมีภาษีที่จะต้องชำระเนี่ยลดน้อยลงมา
ส่วนผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จะได้รับการยกเว้นภาษีนะครับ
นอกจากนี้ยังปรับปรุงการหักค่าใช้จ่ายของเงินเดือนค่าจ้างค่าในหน้าจากเดิม
ให้หักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาได้ร้อยละสี่สิบแต่ไม่เกิน หกหมื่น บาท
ของใหม่เนี่ยให้หักเพิ่มเป็นร้อยละห้าสิบไม่เกิน หนึ่งแสน บาทครับ
ส่วนค่าลดหย่อนสำหรับผู้มีเงินได้เพิ่มจาก สามหมื่น บาทเป็น หกหมื่น บาท
ค่าลดหย่อนคู่สมรสจาก สามหมื่น บาท ขยับเป็น หกหมื่น บาท
ค่าลดหย่อนบุตรเพิ่มขึ้นเป็นคนละ สามหมื่น บาท ไม่จำกัดจำนวนบุตร
จากที่เคยจำกัดให้หักได้ไม่เกิน สาม คนนะครับ
คุณผู้ชมครับโครงสร้างภาษีใหม่จะมีผลบังคับใช้ในปีภาษี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยอมรับว่าการปรับโครงสร้างภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในครั้งนี้
จะทำให้รายได้ของรัฐลดลง สามหมื่นสองพัน ล้านบาท
แต่เชื่อว่าจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจเพราะจะทำให้ประชาชนนั้นมีเงินใช้จ่ายมากยิ่งขึ้น
ยืนยันว่ายังไม่มีความจำเป็นต้องปรับขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่ม
เนื่องจากว่ายังมีงบประมาณเพียงพอในการพัฒนาประเทศ
และยังจำเป็นต้องดูแลค่าใช้จ่ายของประชาชนอยู่นะครับ
เนื่องจากว่าเศรษฐกิจไทยนั้นยังไม่ฟื้นตัวมากเพียงพอครับ